เราก็ทราบกันแหละค่ะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตรียมจะสั่งซื้อ แปดล้านห้าแสนชุด
จนแล้วจนรอดยังไม่เซ็นสัญญาเลยค่ะยังไม่เซ็นสัญญาไม่ต้องรอค่ะคุณผู้ชม
เอาจากผู้หญิงคนนี้เลยแจกฟรีนะคะพิมพ์ริพาย
ราคาขายในร้านขายยาสามร้อยห้าสิบค่ะ ของเราไม่ขายนะคะ เราไม่ขายนะคะ
ร้านขายยาสองสามร้อยห้าสิบราคาส่งสองร้อยกว่าบาท เราไม่ขายนะคะ
เราขายน้ำแร่ ร้อยยี่สิบ บาท น้ำแร่หนึ่งขวด แถมชุดตรวจโควิดหนึ่งชิ้นค่ะ
ควายวาแหวนหนึ่งคืออะไร แปลให้หน่อยคุณณัฐพงศ์
โควิดเฮ้ยเก่งโควิดหนึ่งอุ้ยดีนะที่สมองมาทัน
โอ้โหคิดได้ยังไงวะ ผมไม่คิดไปอีกแบบเลยนะ
ฮะโควิดหนึ่ง มันโควิดสิบเก้าไม่ใช่เหรอพี่
คุณผู้ชมพิมพิพายค่ะเขาคือเจ้าแม่ขายทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ
ล่าสุดมาขายน้ำแร่ขวดละ๑๒๐บาทแต่แถมฟรี
พร้อมกับคู่มือและอุปกรณ์ทั้งหมดคือ
ตามร้านขายยาทั่วไปขายเท่าไหร่คะพี่ต้นพี่เบิร์ตเคยซื้อยัง
สามร้อยขึ้นนะ สามร้อยห้าสิบค่ะคุณผู้ชมนะคะ

มันเหมือนเป็นการตบหน้าเลยนะยังไงอย่างนั้นเลยนะ ตบหนักฮะ ตบแรงด้วย ตบแรงด้วยค่ะ
ยืนยันเลยนะคะว่าในเมื่อออยบอกว่า
ฉันไม่ขายนะจ๊ะฉันแจกฟรีฉันผิดกฎหมายไหม
เดี๋ยวจะมีคำตอบเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
คือแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้ออยเขาออกมาชี้แจงใช่ไหมคะ
ต้องเป็นสถานพยาบาลคลินิกเวชกรรมคลินิกเทคนิคการแพทย์
แล้วก็ร้านขายยาที่มีเพศรัชกรเท่านั้นไม่สามารถขายออนไลน์ได้
หลายคนก็เลยตั้งคำถามไปเลยพิมพ์ริพายทำแบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ ชวนาสัยนะคะเป็นผู้บังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ก็คือผู้การปคบบอกให้ข้อมูลบอกว่า
คือไอ้ลักษณะการกระทำแบบนี้คำตอบคือไม่น่าผิดกฎหมาย
เพราะไม่ใช่เป็นการจำหน่ายออนไลน์แต่เป็นการแถมฟรีจัดโปรโมชั่นให้กับประชาชนค่ะ
จบข่าวถ้าอยากได้พี่ก็ไปซื้อนะคะ
แล้วงี้ไม่ขายดิบขายดีไปหมดเหรอ
เพราะคนเขาก็อยากได้นะชุดตรวจที่ว่า ถือว่าคุ้มนะคะ